เรื่องของการให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับมาตรการต่างๆในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

เขาบอกว่าจุดประสงค์จริงแล้วนะคุณ
ของการประกาศพรกรครั้งนี้ออกมา
คือต้องการให้คนไทยทำตามมาตรการหนึ่งเดียว

คนไทยยังทำตามไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

ดังนั้นเรื่องนี้เรามีการวิเคราะห์
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับ เราเดินทางมาถึงจุด ของความก้ำกึ่งแล้วเออ ครับ

ก้ำกึ่งระหว่างความร่วมไม้ร่วมมือ
กับความร่วมมือแบบครึ่งครึ่งกลางๆ

คนที่ยังใช้ชีวิตแบบเดิม
ทำเหมือนเดิมออกจากบ้านเหมือนเดิม
ไปสังสรรค์ไปชุมนุมกันอยู่เหมือนเดิมก็ยังมีเยอะ
แต่ว่าคนอีกมากเขาก็ให้ความร่วมมืออยู่กับบ้าน
ถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้าน ก็รักษาระยะห่าง
ไอ้ความก้ำกึ่งที่ว่านี้
มันจะส่งผลไปถึงตัวเลขการติดเชื้อด้วย
เพราะถ้าคนส่วนหนึ่ง ยังทำแบบเดิมๆ
ตัวเลขการติดเชื้อมันไม่ลด
พอตัวเลขการติดเชื้อไม่ลด

เหมือนที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊ครายงานไป
เรื่องรถไฟเนี่ยเขาจัดระเบียบแล้ว
แต่ที่เห็นหัวข่าววันนี้ก็คือว่า

บิ๊กตู่ขู่ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ต่อไป การให้บริการทั้งรถไฟฟ้า รถไฟ รถโดยสาร รถเมล์
จำเป็นต้องลดเที่ยวให้บริการจนกว่าจะเรียบร้อย
ถ้ายังไม่เรียบร้อยอีก ก็จะหยุดให้บริการทั้งหมด
นี่ที่นายกพูดเมื่อวาน
ฉะนั้นความร่วมมือกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
ในช่วงเวลานี้ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ฟัง
คุณหมอประสิทธิ์ วัฒนาภา คณบดีคณะแพทย์ศิริราช
ลองฟังดูสิครับ ท่านว่ายังไงครับ ท่านบอกว่า
วันนี้เฉพาะโรงพยาบาลศิริราช มีผู้ป่วยเข้ามาเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
โดยมีผู้ป่วยที่รับดูแลอยู่เจ็ดสิบราย จำนวนนี้อาการหนักหกราย
ถือว่าปริ่มมาก ที่จะขาดแคลนทรัพยากรในการดูแล เมื่อถึงจุดที่เตียงเต็ม
อาจจะต้องเข้าสู่การดำเนินการขั้นสองคือ ย้ายผู้ป่วยที่มีอาการน้อย
ช่วยกันลดอัตราป่วยให้ชะลอลง ค่อยๆทยอยเข้ามาตรวจ
เชื่อว่าทรัพยากรที่มีอยู่จะเพียงพอ
คุณหมออีกคนหนึ่งคุณหมอมนศักดิ์ชูโชติรส ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช
บอกว่าศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชนุราชการุณ
ตอนนี้ มีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยโควิดอยู่ หนึ่งร้อยสอง เตียงแต่คนไข้ก็สูงขึ้น
แต่อยู่ในระดับที่รับได้ นี่เห็นไหมครับว่า
เราอยู่ในสภาพปริมปริมของความขาดแคลน หลายโรงพยาบาลก็เป็นสภาพปริมปริมแบบนี้
แล้วไหนเราจะขาดแคลนอุปกรณ์สำคัญ เช่น เครื่องช่วยหายใจครับ
เครื่องช่วยหายใจเครื่องผลิตออกซิเจน ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลของรัฐ
มีจำกัดทั้งนั้น มีตัวเลขที่ลองประเมินกันเป็นสถิติดูอย่างนี้ครับ
ตัวเลขเนี่ยเขาระบุอย่างนี้ครับถ้าเรายังติดเชื้อกันในอัตราที่เป็นอยู่
สิ้นเดือนสิงหาคมหกสาม เราจะมีผู้ติดเชื้อประมาณ สองแสน คน
นี่ถ้าคุมกันไม่อยู่แล้วยังติดเชื้อ วันละร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าเนี่ยนะ
และมันจะตัวเลขจะเพิ่มมากขึ้นเนี่ย แต่ว่า ถ้าเป็นตัวเลขนี้
รัฐเนี่ยควรจะมีเครื่องหายใจเครื่องช่วยหายใจ ประมาณ
หกพัน เครื่องครับ ประมาณ หกพัน เครื่อง
ควรจะมีเครื่องผลิตออกซิเจนประมาณ หกพันห้าร้อย เครื่อง
แล้วเราต้องเตรียมโรงพยาบาลสนามกันไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เตียง
นี่ถ้าตัวเลขติดกันอย่างที่ว่า คำถามตามมาก็คือว่า
รัฐบาลเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมงบประมาณไว้หรือยังครับ เครื่องช่วยหายใจ
ราคาประมาณเครื่องละ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ ถ้า หกพัน เครื่อง
เงินเท่าไหร่ครับ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ส่วนเครื่องผลิตออกซิเจน
เครื่องหนึ่งประมาณ สี่หมื่น บาท ถ้าต้องใช้เตรียมไว้ หกพันห้าร้อย เครื่อง
ต้องใช้เงินสองร้อยหกสิบล้าน รวมกันทั้งสองอย่างเนี่ย
ต้องเตรียมไว้ ห้าพันสามร้อยหกสิบ ล้าน ห้าพันสามร้อยหกสิบ ล้าน
มันยังถูกกว่าที่จะไป ที่ที่เรือยกพลขึ้นบกที่ผ่านคอรมอไปแล้ว
อันนั้นเนี่ยราคาตั้ง หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาท แล้วเมื่อวานที่เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า
ทำท่าจะเอาเข้าครม.เรื่องอนุมัติคนที่จะไปฟงไปฝึกไปดูเนี่ย เราลองคิดดูสิครับ
ว่าถ้าเราตัดงบจากทุกกระทรวงเอามาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จากทุกกระทรวง เราจะได้เงิน สามแสนสองหมื่น ล้านครับ
แล้วถ้าได้เงินมาขนาดนี้ มีคำถามว่าจำเป็นไหม
ที่ต้องไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ อีกรอบหนึ่ง ให้ลูกๆหลานๆเราในอนาคตเนี่ย
ต้องเป็นหนี้เป็นสินอีก ฉะนั้น การโยกงบ ตัดงบจากกระทรวงต่างๆ
มาเป็นงบกลางที่ว่านี้ทุกฝ่ายเห็นด้วยหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นงบไปดูงานในประเทศต่างประเทศไปดูงานอะไรกันช่วงนี้
เขางดหมดแล้ว งบจัดสัมมนา งบจัดอีเวนต์
ให้รัฐมนตรีไปเปิดป้ายตัดริบบิ้น เฮฮากันเนี่ย
พื่อทำประชาสัมพันธ์ กระทรวง ประชาสัมพันธ์การเมือง
ประชาสัมพันธ์รัฐมนตรีต้องยกให้หมด
ตอนนี้ ถ้าเราตัดมาได้ สามแสนสองหมื่นล้าน
ก็อย่างที่บอกครับไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลย
ออกเป็นพระราชกำหนด ออกเป็นพระราชกำหนดก่อน
แล้วค่อยออกเป็นพระราชบัญญัติตามมาทีหลัง
ถึงเวลาขึ้นมาจะเอาเข้าสภาสามวาระรวดก็ยังได้
ท่านประธานชวนหลีกภัยท่านก็บอกไม่ขัดข้อง
ประธานวิปบอกมาอีกทีนึงเมื่อวานว่าไม่ขัดข้อง
ฉะนั้น เงินที่จะเตรียมไว้สำหรับสองเรื่องใหญ่ก็คือเรื่อง
เครื่องช่วยหายใจและเครื่องผลิตออกซิเจน
สองช่วงเนี้ยสองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
เราต้องเตรียมกันไว้ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ
ตอนนี้ก็ยังบ่นกันอยู่เยอะมากว่าขาดแคลน
ในกระแสขณะที่ผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
เอ๊ะก็จัดส่งไปแล้วแต่ว่าตัวเลขระหว่าง
คนที่บริหารโรงพยาบาลกับตัวเลขกระทรวงไม่เหมือนกันครับ
เมื่อสักครู่หมอแพนด้าเขาบอกใครไม่กล้าโพสต์เขาโพสต์เอง
มันสะเทือนใจไหมล่ะครับ ที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
หรือหมอแพนด้าบอกเมื่อสักครู่ว่า อันเดียวก็เอาครับ
ก็แปลว่าเขาไม่มี เขาไม่มีเขาขาดแคลน
เราต้องเปิดหน้าพูดความจริงกันแล้วครับว่า บริหารจัดการกันยังไง
ทำกันยังไงหมอเขาถึงละงมกันไปหมดเวลานี้
เอาละเรื่องนี้ต้องตามกันดูต่อครับว่าจะไปถึงไหนยังไงครับ

ครับขอบคุณอาจารย์นะฮะสะท้อนทั้งเรื่องของมาตรการที่ประชาชนต้องทำตาม
รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ขอบคุณนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย